ความรุนแรงในครอบครัวมีอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
บ้านนี้ที่สมุทรปราการคนเป็นพ่อเมา
เมาปุ๊บจะทำร้ายคนเป็นแม่

โดนแทงเข้าไปคุณผู้ชมห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เองครับ
กู้ภัยไปถึงนี่ช่วยตัวลูกชายไว้ก่อนเลย
นายธิรพัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็กลางหลังบาดเจ็บสาหัสไป สอบถามทราบว่าคนแทงธีรพัฒน์ก็พ่อแท้ๆนี่แหละ
ที่ถูกแทงเนี่ยเพราะว่าตัวคนเป็นพ่อเนี่ยเมาจะทุบตีแม่
แต่ธีรพัฒน์ลูกชายเข้าไปห้ามปรามแล้วก็ผลักอกกันต่อสู้กัน
พ่อคว้าเหล็กมาแทงธีรพัฒน์
ธีรพัฒน์เนี่ยวิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลครับ
ขณะที่แม่ก็ยอมรับว่ามีปัญหากับคนเป็นพ่อ
แล้วก็คนเป็นพ่อเนี่ยก็แทงลูกชายจริงแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดครับ
เบื้องต้นตำรวจภูทรบางพลีกระจายกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวคนก่อเหตุ

แล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียกนำตัวมาดำเนินคดี
ส่วนคนเจ็บก็คือธีรพัฒน์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางพลีแล้วครับ